ที่ริมถนนสายสุวรรณสอนอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะฮะเห็นไหม
ซากกับข้าวอย่างแรกที่หายไปคือกล้วย
กับข้าวหายต่อมาแล้วก็ข้าวของเนี่ยนะครับกระจุยกระจาย
โอ้โหมังคงมังคุดมันก็กิน

แล้วข้าวที่เขาตักเอาไว้กินเกลี้ยง
เล่นบุกเข้ามาในบ้านแบบนี้บอกเลย
เจ้าของบ้านเขาตกโอตกใจดินี่คือเศษซากพวกถุงกับข้าวละมั้ง

งงสิครับเจ้าของบ้านคือคนนี้
คุณยายท่านนี้นะครับเขาก็ตกใจโอ๊ยทำไมทำไมอยู่ในบ้านถึงเป็นอย่างนี้
แต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรคิดว่ามันคงจะเป็นหนูอะมั้ง
หรือเป็นตัวอะไรบางอย่างก็ช่างมันเถอะ
แต่ไปมาตอนคุณยายคนเมื่อครู่เนี่ยกำลังนั่งกินข้าวอยู่

มันมาอีก ทีนี้มันมาให้เห็นต่อหน้าต่อตา
มันมาใต้โต๊ะกับข้าว
อย่างนี้ก็จับได้ค่ะหนังคาเขาเลยสิ
ไอ้ตัวพนันมันก็หนีเข้าไป
มุมหลืบตรงไหนแล้วมันก็ซ่อนได้หมด
ทีนี้แหละคุณยายเขาได้เจอตัวมาแล้วใช่ไหม

ตัวอะไรก็ไม่รู้ยายไม่เคยเห็น

ใส่แว่นดำมาพร้อมกับอุปกรณ์ ต้องมาเป็น

เป็นแบบว่าสุภาพบุรุษชายชะกันสามนายมาถึงที่
เขามาหมอบคลานอะไรอยู่ตรงนี้ฝึกรอดอเหรอคะคุณ
ใช่คือไอ้ตัวพันนี้มันหลบอยู่ข้างใน
แล้วพอเอากล้องซูมเข้าไปถึงจะเห็น

เดี๋ยวตัวอะไรอะคุณ
เห็นไหมเห็นไหม เขากลัวแล้ว เฮ้ย อุ้ยน้องทำไมทำหน้าอย่างนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ตัวอะไรอะ ลิง ลิงลม

เพราะมันเป็นสัตว์ที่หากินตอนกลางคืน
แต่กลางวันเนี่ยตามันจะไม่สู้แสง

เห็นไหมมันหลับตาหลับตาหยีอายร้อนร้อนมันแสบ

นี่ดิฉันแอบสงสัยว่าเขาเลี้ยงได้หรือเปล่า
ก็แอบไปดูบอกว่าบางคนนี่นะเห็นความน่ารักแบบนี้

แต่เวลาเขาจะเลี้ยงเนี่ยเขาต้องตัดเล็บมันด้วย
เออใช่ต้องตัดเขี้ยวหรือตัดฟันหน้าออก
คืออย่างนี้คุณนิวนาวคุณชิสาพูดผิด
ตีปากตามอายุตบปากตามอายุค่ะ
คุณชิสาเรื่องเป็นอย่างนี้
พรานป่าสมัยก่อนเขามีความเชื่อว่าเวลาไปเจอกับนางอายต้องรีบยิงทิ้งเลย
เพราะเขาเชื่อว่ามันเหมือนเป็นลางร้าย
เข้าไปในป่าแล้วเนี่ยจะไม่เจอกับสิงสารสัตว์ที่ต้องการ
นั่นทำให้ความเชื่อพวกนี้มันทำให้เจ้าตัวนางอายหรือว่าลิงลมเนี่ย
ตอนนี้อยู่ในสถานะที่ใกล้ศูนย์พันธุ์เพราะโดนล่าแบบนี้
แล้วมันเป็นดูสัตว์ป่าที่แบบมันดูอ่อนแอนิดนึงนะ

ใช่ก็ไม่น่าไปทำมันเนาะน่าจะปล่อยมันเอาไปเถอะวิ่งไปไหนก็ไปอย่างนี้เนาะ